คุณผู้ชมครับเรามาติดตามข่าวใหญ่ที่สุด
หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้กันนะครับ

มวยเด็กโดนน็อกล้มหัวกระแทกสังเวียนดับ

หารายได้ส่งตัวเองเรียนนะครับ
เพราะว่าวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
มีการชกมวยการกุศลโครงการต้านภัยยาเสพติดครั้งที่หนึ่ง
ถ้วยของพลเอกประวิทย์วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ

เพชรมงคลสวิไลทอง

หรือน้องเล็กทาสโกอายุ สิบสาม ปี
ขึ้นชกกับฟ้าใหม่วอสุดประเสริฐ

ยกที่สองไม่มีอะไรเกิดขึ้น
พอยกที่สามเท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
น้องเล็กเองเพชรมงคลสวิไลทอง

แต่อาการไม่ดีขึ้นเดี๋ยวดูจังหวะนี้

อันนี้เป็นจังหวะล้มรอบแรกแล้วนี่เห็นไหม

ตอนนี้ลุ้นกันต่อไปเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนี่นะครับ

ถอยหลังไปถูกเชือกแล้วโดนชก

แล้วล้มลงไปหัวกระแทกพื้นนะครับ

อาการของน้องเล็กยังไม่ดีขึ้น

จู่โจมกระหน่ำหมัดเข้าใส่ปลายคาง

กรรมการไม่ได้เข้ามาช้อนรับคอไว้
ไม่ได้มาช้อนรับศีรษะเอาไว้

หมดสติถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล

แพทย์ตรวจพบศีรษะถูกกระแทก
อย่างรุนแรงแล้วก็ส่งตัวต่อไป
รักษาที่โรงพยาบาลสมุทรปราการ

เรื่องนี้นะครับขณะที่

ถ่ายคลิปของน้องเล็กขณะที่ได้รับการรักษา
แล้วก็แชร์กันไปในโลกโซเชียลบอกว่า
ช่วยกันหน่อยช่วยน้องเล็กหน่อย
ตอนนี้น้องเล็กอาการบาดเจ็บจากการถูกชก
จากการขึ้นชกเมื่อวันที่เก้าถึงสิบเอ็ด พฤศจิกายน
ใครมีกำลังก็สามารถช่วยครอบครัวของน้องเล็กได้
โดยตอนนั้นไม่คาดคิดว่าน้องเล็กจะเสียชีวิตนะครับ
แต่ท้ายที่สุดน้องเล็กเสียชีวิต

เมื่อวานนี้นะครับญาติของน้องเล็กได้เดินทางไปรับศพ
ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำศพของน้องเล็กวัยสิบสามปีเท่านั้นเอง

ทางด้านของนายดำรงทาสโก

ผูกพันกับน้องเล็กมากนะครับลุงคนนี้สอนทั้งมวยให้น้องเล็กขึ้นชกแล้วก็ดูแลอย่างกับพ่อกับแม่
คุณลุงบอกว่าน้องเรียกคุณลุงว่าพ่อ
แล้วเห็นจังหวะคุณลุงเห็นจังหวะวินาทีที่น้องล้มลงไปเลยค่ะ
คุณลุงก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรก็อย่างที่ตามคลิปที่ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
เพราะว่าน้องถูกจู่โจมกระหน่ำหมัดเข้าใส่ปลายคางล้มทั้งยืน
แต่กรรมการไม่ได้เข้ามาช้อนคอรับศีรษะ
แต่อย่างใดทำให้ศีรษะกระแทกพื้นอย่างแรงนี่คือสิ่งที่คุณลุงบอกนะครับ
และคุณลุงดำรงยังเปิดเผยอีกนะครับว่าน้องเล็กเป็นนักมวยตั้งแต่อายุ แปด ขวบ
เป็นเด็กกำพร้าพ่อและแม่ก็ตระเวนชกมวยได้ค่าตัวไม่กี่พันบาท
เพื่อนำเงินมาส่งตัวเองเรียนหนังสือ
ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นม๑โรงเรียนมัธยมวัดใหม่สมุทรกิจวิทยาคม
ตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
หลังเลิกเรียนนะคุณก็จะมาฝึกซ้อมอยู่ที่สนามกีฬา
สวนสาธารณะเทศบาลเมืองรัฐหลวง
ประวัติการชกของน้องเล็กชกมากกว่า๑๗๐ครั้งแล้วคุณ
และไฟล์ล่าสุดก็ชกที่งานต้านยาเสพติดครั้งที่หนึ่ง
ชั่วคราวที่โรงเรียนวัดคลองมอนนี่แหละครับ
น้องเล็กคัดเลือกเป็นคู่รองในพิกัด สี่สิบเอ็ด ปอนด์
กระทั่งขึ้นชกก่อนจะจบชีวิตคาสังเวียนผ้าใบ
คุณลุงบอกว่าผมก็ไม่ติดใจสาเหตุที่หลานเสียชีวิตเพราะเป็นอุบัติเหตุ
แต่ขอฝากถึงผู้จัดมวยให้คำนึงถึงมาตรฐานของกรรมการผู้ตัดสิน
และความปลอดภัยของนักมวย
พร้อมอยากให้มีกฎหมายเซฟตี้นักมวยเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี
จะต้องใส่เครื่องป้องกันด้วย
นี่แหละครับกลายเป็นสิ่งที่สังคมกำลังจับตามองอยู่
เรื่องของมวยเด็กเอาเด็กมาทาบรุณ
หรือว่าเอาเด็กมาขึ้นชกตามวัฒนธรรม
เอกลักษณ์ของชาติหรือป่าเถื่อนกันแน่
เพราะว่าเด็กยังตัวเล็กอยู่เลย

ว่านักมวยเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีมีเป็นแสนคน
ชกเดิมพันธุ์ชกชิงเงินรางวัล

เด็กที่อายุน้อยที่สุดที่ขึ้นชกในคุณสี่ขวบ
น่ากลัวไหมโดนชกศีรษะอย่างน้อยต่อไฟล์นะยี่สิบหมัดนะครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้สังคมเกิดการเรียกร้องแก้ไขเรื่องของกฎหมายนักมวยเด็กด้วย
แต่ก่อนอื่นเราฟังเสียงของลุงดำรงลุงของน้องเล็กผู้ตายหน่อยครับ
ก็ถ้าดูตามคลิปใช่ไหมลักษณะการดึงกระตุกใช่ไหมฮะ
พอเด็กเด็กลักษณะมันเสียหลักคือเด็กมันก้มลงไปใช่ไหมถูกต้องไหมฮะ
คือลักษณะการตีเสยขึ้นไปเมื่อตีเสยขึ้นไปถูกต้องไหมฮะ
พอตีเสยเสร็จปุ๊บ เกิดเลยครับ
เกิดสิ่งที่ไม่พึงประสงค์ก็คือเข่าไปโดนตรงไหนครับ

นะครับ ที่อาจารย์ดูน่าจะเป็นคลิปตอนช่วงแรกของ
ตรงกลางกลางเวทีอยู่แล้วที่มีอาการตรงนั้น

เราได้มีการบอกกรรมการให้หยุดหยุดยุติ

กรรมการดูหน่อยกรรมการดูหน่อยประมาณนี้ครับ

แต่ก็ไม่ได้มีการหยุดยุติ
ถามว่าติดใจไหมฮะผม

เพราะผมอยากให้หลานผมเนี่ย

นี่แหละครับเป็นเสียงที่ลุงบอกนะครับ

ที่ชกกับน้องเล็กเพชรมงคล

ฟ้าใหม่วสุดประเสริฐ
พุทธลูกร่มกล้าวหรือว่าชื่อจริง
ติกรสอนดีอายุสิบห้าปีเนี่ยนะคะ
ซึ่งเป็นคู่ชกของน้องเล็ก
หรือว่าเพชรมงคลสวิไลทอง เมื่อวานเนี้ยค่ะ มาพร้อมกับเจ้าของค่ายมวย ก็ไปกราบขอขมาคุณตากับคุณยายของน้องเล็ก รวมถึงกราบ เนี่ยครับ

แล้วก็พูดถึงน้องเล็กบอกว่าเรารักนะ

ฟังเสียงช่วงของการขอขมาหน่อยฮะ ถ้ารับปากเราก็ต้องทำตามคำที่สัญญากับยายนะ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

มีการบอกด้วยนะคะว่าผมขอเปิดประมูลกางเกงมวยในการชกไฟต์ล่าสุด เพื่อนำเงินในการประมูลเนี่ยมอบให้
กับครอบครัวของเล็กเพชรมงคลสวิไลทองแล้วแต่
ธานะครับ ก็เป็นกางเกงของฝาใหม่นะในการขึ้นชกในครั้งนี้คุณผู้ชมข้อมูลทางการแพทย์
แล้วก็ข้อเรียกร้องเกี่ยวกับกฎหมายหน่อย
ขอดูข้อมูลทางการแพทย์ก่อนละกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เขาก็มีการเปิดเผยข้อมูล
ของศูนย์รังศรีวินิจฉัยก้าวหน้า
คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
คือเขาวิจัยติดตามกลุ่มมวยเด็กค่ะ
ทีนี้ผลของการวิจัยออกมา
เขาศึกษาเปรียบเทียบกันว่าสมองของเด็กที่ชกมวย
กับเด็กที่ไม่ได้ชกมวยมันแตกต่างกันยังไง
เอากลุ่มตัวอย่างมาพิสูจน์ประมาณ สองร้อยสามร้อย กว่าคน
ผลออกมาก็คือการชกมวยในเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี

นะคะหนึ่งเลยคือมีเลือดออกในสมองจากการถูกชก
สองคือเซลล์สมองใยประสาทฉีกขาดถูกทำลาย

สามเนี่ยทำให้การทำงานของสมองด้านความจำเนี่ยมันลดลง
แล้วมันก็จะนำไปสู่การบกพร่องทางปัญญาหรือว่าภาวะสมองเสื่อม

ทีนี้ก็ต้องย้อนดูข้อเรียกร้องของสังคม
คือเรียกร้องกันมา สองสาม ปีแล้วนะเกี่ยวกับการชกมวยเด็ก
ว่าตกลงแล้วมันเป็นการทารุณกรรม
หรือว่าเป็นการถ่ายทอดเอกลักษณ์วัฒนธรรมของชาติกันแน่นะครับ
เขาบอกว่าข้อเสนอเพื่อให้มวยไทยปลอดภัยสำหรับเด็กก็คือหนึ่ง
มวยเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีต้องเป็นเพียงวัฒนธรรมและกีฬาสมัครเล่น
โดยมีกฎกติกาเหมาะสมตามอายุไม่ใช่เป็นอาชีพ
ไม่เป็นการทารุณกรรมและไม่เป็นการพนัน
เพราะพวกเด็กนักมวยเด็กเหล่านี้ตกเป็นเหยื่อการพนันของผู้ใหญ่ซะเยอะเลยนะครับ

คือขอให้มีการกำหนดเกณฑ์อายุเช่นอายุต่ำกว่าเก้าปี
ให้แค่รำมวยแสดงท่าทางอันหลากหลายของแม่ไม้มวยไทยก็พอ
เน้นสวยงามเตะต่อยเป้าได้
แต่อายุ เก้าถึงสิบสอง ปีแข่งแบบปะทะได้
เริ่มเริ่มปะทะได้แล้วแต่ห้ามชกศีรษะ
ถ้าชกศีรษะจะไม่ได้คะแนนแล้วก็ถูกตัดคะแนนถูกจับแพ้
ส่วนอายุ สิบสามถึงสิบห้า ปีแข่งแบบปะทะได้เหมือนกัน
แต่มุ่งเป้าศีรษะได้แต่ต้องชกแบบเบาเน้นเข้าเป้า
ได้คะแนนจะวัดจากความแม่นยำเท่านั้น

ส่วนข้อ สาม ขอให้แก้กฎหมายเรื่องของพรบมวยปี สองพันห้า
ไม่ให้มีการบังคับขู่เข็นมีการเล่นการพนัน
และไม่ให้มีค่าตัวหรือว่าสู้กันแบบตัวเปล่า
เท่ากับว่าต้องมีเครื่องป้องกันไม่ว่าจะเป็นเครื่องป้องกันศีรษะ
รวมถึงเครื่องป้องกันตัว

บอกขอให้มีการขึ้นชกแค่สามยกยกละ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นาที
เท่านั้นเองพอ๑นาทีครึ่งเท่านั้นพอนะครับ
แล้วก็กำหนดพักระหว่างการชกแต่ละครั้ง
หากมีการบาดเจ็บที่ศีรษะต้องพักยาวหน่อย
ไม่ใช่แค่กำหนดแบบว่า สาม นาทีพักหนึ่งนาทีอะไรแค่นั้นไม่ใช่ แต่ว่าเรื่องนี้
คุณคุณสมรักคำสิงเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ตั้งข้อสังเกตว่าการที่นักมวยอายุ สิบสาม
ชกมวยมาตั้งแต่ แปด ปี แปลว่าชกมวยมาทั้งหมด ห้า ปี
แต่ว่าขึ้นชกถึง๑๗๐ครั้ง
คือมันเยอะเกินไปตามกฎของมวยแล้วชกหนึ่งครั้งจะต้องพัก ยี่สิบเอ็ด วัน
แต่ในกรณีนี้น้องก็ขึ้นชกเยอะมากจริง
เด็กเดี๋ยวนี้ขึ้นชกตั้งแต่กี่ขวบนะคุณเจ็ดแปดขวบก็ชกกันแล้วนะ
แล้วก็ที่มีการสำรวจสี่ขวบอายุน้อยสุดขึ้นชกกันแล้วนะครับ